สมาร์ทปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษผ้านุ่มไร้กลิ่นอับชื้นหอมนานหอม Smart Active Fresh สวัสดีครับ ค่ะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สดค่ะ
ให้เยอะ ให้เยอะนะฮะแน่นอนวันนี้อย่างที่เราบอกเกาะติดสถานการณ์การชุมนุมกันอยู่
ถ้าเราต้องยอมรับตรงหน้าตรงแยกราชประสงค์ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
เขาได้แจ้งกับทางม็อบนะครับทางเอ่อทางม็อบไปแล้วว่าตรงแยกราชประสงค์บอกว่า
ให้เลิก ภายในหกโมงเย็นขนาดนี้เวลาหกโมงสองนาทีแล้วนะฮะ
เพราะว่าถ้าสมมุติม็อบเนี่ยยังไม่ยุติหรือต้องยกเลิกตรงราชประสงค์เนี่ย
หลังหกโมงเย็นขึ้นไปเนี่ยก็จะใช้กฎหมายจัดการนะครับนายพานุพงศ์จาดนอกหรือไม้ระยองเนี่ย
นำกลุ่มแนวร่วมคณะราษฎรหกสามเนี่ยเข้าไปชุมนุมรวมตัวกันจนเต็มพื้นที่แยกราชประสงค์นะฮะ
โดยทั้งหมดมานั่งชุมนุมหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์กิจกรรมหลักเป็นการปราศัยด้วยเครื่องขยายเสียงขนาดเล็กนะครับ
เพื่อเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่เนี่ยปล่อยแกนนำทั้งหมดที่ตำรวจควบคุมไปนะครับ
ด้านตำรวจอารักขาฝูงชนตั้งกำลังโดยรอบเพื่อดูแลความสงบเหตุการณ์ทั่วไปยังคงปกติครับ
ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้แจ้งให้กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยบอกว่ายังไงก็แล้วแต่หกโมง
ขนาดนี้ตอนนี้หกโมงสามนาทีแล้ว หมายถึงว่าตำรวจได้แจ้งไปแล้วว่า
หกโมงจะต้องย้ายออกให้หมด นี่ ล่าสุดเลยนะฮะ อืมนี่บรรยากาศล่าสุดนะ
เช่นนั้นณตอนนี้เขาจะใช้กฎหมายควบคุมสถานการณ์
ซึ่งต้องยอมรับอย่างหนึ่งฮะว่า ตอนตีสี่มีการประกาศกฎหมายนะครับ
เผยแพร่ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินซึ่งตอนนี้ณเวลานี้นายกรัฐมนตรีได้เซ็นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นะครับเกี่ยวกับว่ามีภายหลังในตอนตีสี่เรามีราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศ
สถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตท้องที่กรุงเทพมหานครเนี่ย
ต่อมาเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเนี่ยได้เผยแพร่นะครับประกาศและข้อกำหนด
ตามความในมาตราเก้าประกอบด้วยสิบเอ็ดแห่งแห่งราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน
ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดเราจะสรุปให้ฟังอย่างนี้แล้วกัน
ว่ามีอะไรบ้างคือ๑ห้ามชุมนุมหรือมั่วสุมกันณที่ใดที่หนึ่งตั้งแต่๕คนขึ้นไปนะครับสองห้ามเสนอข่าวหรือสื่ออื่นใดรวมตลอดทั้งข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์บรรดาที่มีข้อมูลอาจทำให้ประชาชนเนี่ยเกิดความหวาดกลัวหรือเจตนาบิดเบือนข้อมูลข่าวสารจนกระทั่งนะครับกระทบต่อความมั่นคงของรัฐฮะในขณะเดียวกันเขา
ก็บอกเลยว่าห้ามเดินทางไปชุมนุมตามที่หัวหน้าผู้รับผิดชอบประกาศกำหนดเช่น บริเวณรอบทำเนียบอย่างนี้ นะครับสี่ห้ามเข้าไปหรืออยู่ในอาคารหรือสถานที่ห้าม ตามที่หัวหน้าผู้รับผิดชอบประกาศกำหนด นะฮะแล้วก็ห้าการดำเนินการตามข้อหนึ่งถึงข้อสี่หัวหน้าผู้รับผิดชอบจะกำหนดเงื่อนเวลาในการปฏิบัติข้อกำหนดนะครับแล้วก็เงื่อนไขในการปฏิบัติงานของพนักงานเจ้าหน้าที่ตามที่เห็นสมควร

สถานการณ์การชุมนุมฮะที่ราชประสงค์ ตอนนี้คุณสิริวัสิริวัลลักษัตริย์นะครับเกาะติดสถานการณ์การชุมนุมอยู่ฮะที่สี่แยกราชประสงค์
เราขอตัดภาพไปเลยได้ไหมฮะ ได้ค่ะคุณแม่ลองดูสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้ค่ะ
อืมนะคะ
คุณมดดำคุณกัญชัยค่ะตอนนี้จุดที่ดิฉันอยู่ค่ะ
เป็นจุดบริเวณด้านข้างสารพระพรมเอราวัณนะคะจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่มี
การจัดเวทีประสัยย่อยของกลุ่มเยาวชนนักศึกษาค่ะจุดตรงนี้นะคะ
เริ่มทำการปราศัยมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ
ที่นำโดยไม้ระยองสามารถนำรถเครื่องขยายเสียง
เข้ามาในจุดตรงสี่แยกราชประสงค์และได้ใช้พื้นที่แยกราชประสงค์เป็นเวทีปราศัย
แล้วก็ที่ปักหลักที่แจ้งว่าจะค้างคืนในการชุมนุมคืนนี้ค่ะ
บรรยากาศโดยรอบนะคะจะเห็นว่ามี มวลชนมาฟังการปราศัยในครั้งนี้เป็นอย่างมากนะคะ
เนื่องจากว่าจุดตรงสี่แยกราชประสงค์เป็นใจกลางเมือง
การเดินทางสะดวกทั้งรถไฟฟ้าแล้วก็มีทั้งสี่แยกสามารถเดินทางมาได้ค่ะ
ณตอนนี้เนี่ยถูกปิด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะไม่สามารถเดินหรือว่าใช้สัญจรได้
เนื่องจากว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการขึ้นไปควบคุม
ไม่ให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องหรือว่าประชาชนหรือมวลชนนะคะ
ขึ้นไปอยู่บนสกายวอล์คค่ะยาวไปจนถึงหน้าห้างเกษรพลาซ่านะคะ
แต่ว่าจะมีกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจปราบปรามควบคุมฝูงชนยืนประจำอยู่เป็นระยะเท่านั้นค่ะ
ส่วนในพระพรมเอราวัณนะคะนอกเนื่องจากว่า
มีมวลชนมาฟังการปราศัยตรงทั้งเวทีหลักแล้วก็เวทีย่อยค่ะมีเป็นจำนวนมาก
ทำให้ตรงจุดพระพรมเอลวันอาจจะไม่ค่อยสะดวกค่ะ
เลยทำให้ไม่มี ประชาชนมาฟังเข้ามากราบสักการะพระพรหมค่ะ
เนี่ยค่ะไปดูบรรยากาศตรงพระพรมเอลวันนะคะ จะเห็นว่ามีการปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ไม่มีการเข้าไป กราบสักการะพระพรมค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปดูตรงด้านหลังจุดเวทีที่เป็นเวทีหลักค่ะซึ่งตอนนี้นะคะ
แกนนำก็ยังมีการปราศัยอยู่ ปราศัยอยู่อย่างเป็นระยะระยะนะคะ
เป็นการประสัยของนายพานุพงศ์จัดนอกหรือว่าไม้ระยอง
การประสัยของแกนนำนะคะ อ๋อตอนนี้เปลี่ยนเป็นแกนนำคนอื่นแล้วค่ะ
การประสัยของแกนนำค่ะก็มีการประสัยต่อเนื่องเลยนะคะ
เพราะว่า ได้มีการขยายเวทีอันนี้ค่ะ
เราพามาตรงจุดเวทีอีกหนึ่งเวทีแล้วนะคะเพราะว่า
ตรงนี้จะเป็นจุดเวทีหลักค่ะที่ทางแก่นำของคณะราษดร
ได้ใช้ในการปราศัย อาจจะจะเห็นว่า
ตรงนี้เป็นทางด้านหลังนะคะด้านหลังเวทีประสัย
เพราะว่าทางด้านหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยก็ค่อนข้างมีอ่า
มวลชนมีประชาชนเยาวชนมาฟังการประสัยเป็นจำนวนมาก
ล้นไปถึงจนถนนพระรามหนึ่งถนนราชดำริถนนเพลินจิต
ประชาชนมาฟังการประสัยอย่างหนาแน่นค่ะแล้วก็มีการลุก
เพื่อที่จะรอดูนะคะเนื่องจากว่า ตอนนี้ค่ะมีเสียงโห
ไม่แน่ใจว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะคะ
มวลชนได้มีการ ลุกขึ้นชูสามนิ้วค่ะเพื่อที่จะ โห
แล้วก็แสดงสัญลักษณ์อาจจะมีการเดินทางเข้ามาของแกนนำค่ะ
เดินทางเข้ามาสมทบของแก่นำอีกหนึ่งรถแล้วนะคะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เป็นรถของไม้ระยอง
แล้วก็เป็นรถขยายเสียงของแก่นำกลุ่ม ครูใหญ่ขอนแก่นค่ะ
และตอนนี้เป็นแกนนำอีกหนึ่งซีกแล้วนะคะ
ที่มาร่วมในการประสัยในครั้งนี้ทำให้เวทีการประสัยในคืนนี้นะคะ
อาจจะต้องขยายจากจุดตรงกลางลงออกไปอีกนิดนึงค่ะ
ก็มารวมตัวกันทำกิจกรรมทำการปราศัยที่จุดใจกลางเมือง
ก็คือตรงบริเวณสี่แยกราชประสงค์มวลชนก็พร้อมเรียงกันเลยนะคะ
หลายคนก็บอกว่าคืนนี้จะมาปักหลักชุมนุมที่นี่
แล้วก็จะ อยู่กดดันรัฐบาลจนกว่าจะมีการปล่อยตัวแกนนำทั้งหมดที่มีการควบคุมไปโดยไม่ถูกต้องนะคะเพราะว่าการควบคุมตัวของแกนนำตั้งแต่วันที่สิบสามแล้วก็เมื่อคืนเนี่ยค่ะที่มีการควบคุมตัวสี่แกนนำหลักไปเนี่ยเป็นการควบคุมตัวโดยไม่มีการแจ้งล่วงหน้าค่ะ ค่ะคุณกรรชัยคุณมดดำค่ะก็คือบรรยากาศโดยรวมนะคะ

จังหวัดชลบุรีเขามีกรณีที่เหมือนกับมีคนเนี่ยเอาถุงเป็นเหมือนถุงสีขาวเนี่ยนะฮะเป็นถุงกระสอบเนี่ยไปทิ้งเอาไว้ปรากฏพอเปิดดูเนี่ยเขาบอกในนั้นมันมันเป็นหัวสุนัข แล้วเยอะเลยเออเป็นหัวหมาเนี่ยแหละฮะบางคนบอกไม่ใช่นะน่าจะเป็นหัวหมูหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูภาพนี้หน่อยนะฮะ อ่า อ่านะครัอืม เป็นหัวหมาเนี่ย ค่ะ บน้ำครับน้ำก็ต้องมานะ ปึ๊บปึ๊บก็ต้องมาเลยนะพอพูดปึ๊บอ่านี่ มาละ นู่นนะฮะคุณผู้ชมเห็นไหมครับ นี่ ผู้สื่อข่าวก็รายงาน อืม อืม
บอกว่าผู้ชายเฟสบุ๊คเนี่ยเขาได้มีการโพสต์ภาพถุงกระสอบปริศนาส่งกลิ่นเหม็นเน่าในขยะนะครับพร้อมกับระบุข้อความบอกว่าอวสารข้าวเย็นอะไรกันครับเนี่ยได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้านที่มาตรวจสอบทางขยะที่ตั้งอยู่บริเวณถนนสุกประยูนขาข้าวจังหวัดชนบุรีปรากฏว่าไปพบหัวหมานะจำนวนมา
หรือมันจะเป็นหัวหมูหรือเปล่าอ่านี้เราต้องชาติเบอร์ไว้นะ เนี่ยนะครับ จากการสอบถามนายวิษณุอายุ ยี่สิบหก ปีนะฮะเป็นผู้โพสต์ Facebook ท่านก็เปิดเผยบอกว่าตนเองเนี่ยรับแจ้งจากทางผู้ใหญ่บ้านว่ามีผู้เอากระสอบปริศนานั้นมาทิ้งเอาไว้นะครับแล้วก็มีกลิ่นเหม็นเน่าทีเดียว ก็มาตรวจสอบนะครับปรากฏว่าไปพบว่าในถังขยะสามถังนะฮะมีกระสอบสีขาวมัดปาก
ในนั้นเนี่ยนะฮะไปเจอหัวสุนัขจำนวนมากซึ่งยังไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นหัวหมาหรือหัวหมูกันแน่
ก็มีการโพสต์ลงบน เฟซบุ๊ก นะครับแล้วก็แจ้งไปที่ผู้ใหญ่บ้านถึงปัญหาที่เกิดขึ้นแล้ว

ทางด้านในคำรณผู้ใหญ่บ้านหนองนกฮูกนะฮะก็บอกว่าตลอดระยะเวลาสองเดือนมานี้
ตนเองเนี่ยได้รับแจ้งจากลูกบ้านเยอะมากนะครับว่าเจอกระสอบสีขาวมัดปากถุงทิ้งในถังขยะ
ตนเองไปสอบนะครับก็พบว่ามันเป็นหัวกระโหลกที่ถูกชำระมาแล้ว
ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะว่าเป็นหัวหมาหรือหัวหมูเพราะเจอบ่อยมากเหลือเกิน
อมตะซิตี้ยาวไปเลยนะครับจนกระทั่งไปถึง เขตชุมชน
หมู่แปดแล้วก็ข้ามไปถึงตะบนหนองหงตนเองเนี่ยก็แจ้งไปที่ลูกบ้านนะครับ
ให้ช่วยกันจับตามองหน่อยว่ามีรถคันไหนที่มันเอาถุงขยะพวกนี้
มาทิ้งเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะได้รู้ว่ามันเป็นหัวกะโหลกของ ครับผม
หมูหรือของหมากันแน่นะฮะแต่ตอนนี้ยังไม่เจอบุคคลต้องสงสัยที่
เอาถุงมาทิ้งนะครับทั้งนี้อยากฝากถึงคนที่เอามาทิ้งด้วยบอกว่า
ถ้าหากเป็นหัวหมูก็เข้าใจในอาชีพนะแต่อยากให้ทิ้งให้ถูกที่
จัดการให้มันดีหน่อยให้มันเรียบร้อยหน่อยอย่ามาทิ้งแบบนี้
เพราะมันสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านแล้วก็ชุมชนนะครับ
ที่ได้รับกลิ่นเหม็นเน่าแต่ถ้าเกิดว่าในถุงนั้นมัน
เป็นหัวหมา ตนเองก็อยากจะทราบเหลือเกินว่า ฮะ
เอาหัวหมาเนี่ยมาทิ้งทำไมแล้วตัว
สวัสดีครับผมสวัสดีคุณพ่อดำด้วยนะ
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยอยู่ดีๆคุณจะโผล่เข้ามาก็ได้เลย

ผมนะไปอยู่เรื่องงานตรงนี้ ก็เนี่ยแหละครับ

ถ้าหากว่าใครเห็นรถขับไป

สรุปแล้วนั่นมันคือหัวหมูจริงน่าไปพิสูจน์ได้นะ
ว่าหมูหรือหมามัน ได้ เอาไปส่ง คือถ้าสัตวแพทย์ก็รู้
หัวกระโหลกหัวหมูหน้ามันจะสั้นพี่
แต่อันนี้เขาไม่รู้ไง จริงๆแนะนำผู้ใหญ่บ้านหรือคนที่พบเห็นเนี่ยอือฮึ
ส่งตรวจเลย รู้เลย ไม่รู้ ฮะ หมูมันก็ขายได้หรือเปล่า

ก็นั่นเลยหัวหมูมันขาย ได้ ใช่ไหมล่ะ หัวหมู มัน ขายได้ แล้วใครก็จะใช่ มันกินได้ทุก ส่วนเลย

ใช่ถ้าคนเอาหัวหมูไปทิ้งก็จะทิ้งเพื่ออะไรทั้งที่เอาไปขายดีกว่าไหม
ถ้าเกิดเราจะแบบไปจองหัวหมูเนี่ยต้องไปจองจองใช่ไหม
มันไม่พอกับสิ่งที่คนอยากได้ครับ
คือหัวหมูเนี่ยมีน้อยกว่าความต้องการของคนตอนนี้นะคะ
เพราะมีการบวงสวงทุกวันบางคนก็เอาไปใช้ในพิธีต่าง
แล้วมันก็กินได้ทุกส่วนด้วยนะ แล้วอยู่ดีจะเอาหัวหมูไปทิ้งทำไม

แล้วพวกนี้ชำแหละชำแหละแล้ว เหมือนเหมือนเป็นกะโหลก ก็ เออ อืม
กระโหลกหัวหมามันจะยาวกว่าหัวหมูมัน

มันก็จะยาวหมาก็มีปากหมา
คนก็จะได้รู้ เห็นไหมเนี่ยแตกต่าง

ตรงนี้ เนาะ
เนื้อสุนัขมาทานได้เหรอคะ ก็เขาก็กินกันนะ บางประเทศ ฉันฉันเคยทัวร์ลงแล้วฉันไม่ขอแสดงความ
คิดเห็นไม่เอาฉันเคยทัวร์ลง ไม่ได้ ไม่ได้เธอฉันเคยทัวร์ลงมาแล้ว อืม พี่เขาเคยพูดไม่ไม่ไม่นั่นหรอกใช่ใช่ นะ อือฮึ ตรงนี้ นะฮะอะมาที่เรื่องราวของผู้ป่วยโควิดกันบ้างดีกว่านะครับผมสองหลักอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ประเทศไทยเรานะครับอ่าวันนี้ไทยพบผู้ติดเชื้อโควิดเนี่ย
วันนี้ฮะศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัส
รายงานสถานการณ์ในประเทศไทยพบ

ยอดรวมผู้ป่วยสะสมทั้งหมด สามพันหกร้อยหกสิบห้า ราย
ยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล หนึ่งร้อยสี่สิบสาม รายนะครับ
แล้วก็หายป่วยแล้วเนี่ย สามพันสี่ร้อยหกสิบสาม ราย

ยอดรวมยังคงที่นะครับห้าสิบเก้ารายนั่นเอง
สำหรับผู้ป่วยใหม่ทั้ง สิบสาม รายเนี่ยอยู่ในสถานที่กักกันของรัฐนะครับ
โดยเดินทางมาจากประเทศเลบานอนหนึ่งรายนะครับ
แล้วก็เมียนมาร์อีกสามรายทั้งนี้เนี่ยผู้ป่วย
จากเมียนมาอีกสามรายเนี่ยนะครับได้ส่งกลับไปรักษาตัวที่เมียนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ขณะเดียวกันครับนายอนุชาโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ได้เปิดเผยนะฮะหลังนายหวังอี้นะครับ มนตรีแห่งรัฐนะครับผม
แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะฮะสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับ
เข้าเยี่ยมคารวะพลเอกประยุทธ์นะครับว่าทั้งสองเนี่ย
ได้พูดคุยกันถึงความก้าวหน้าเรื่องการพัฒนาวัคซีนโควิด สิบเก้า
เพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะครับไม่ใช่การแสวงหาผลกำไรแต่อย่างใดนะครับ
เมื่อมีความชัดเจนก็จะให้ประเทศไทยได้ใช้เป็นอันดับต้น
นอกจากนี้เนี่ยยังได้พูดคุยเรื่องเศรษฐกิจแล้วก็การลงทุนนะครับ
การเปิดประเทศเป็นกรณีพิเศษโดยเรื่องนี้เนี่ย
ได้ชี้แจงทางสบคนะครับจะประชุมเพื่อกำหนดรายละเอียดนะครับ
กฎระเบียบในการที่จะเข้ามาในประเทศให้เกิดความรัดกุมมากที่สุดนั่นเองครับ
เอาละอย่างที่บอกกันฮะตอนนี้เราจะถ่ายทอดสด
อย่างนี้ตรงแยกราชประสงค์กันไป อีกครั้งหนึ่ง ครับผม

เพราะนายก เซ็นไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
แล้วก็อาจจะมีก็บอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
วันนี้คณะราชก็ปักหลักชุมนุมอยู่ที่
ราชประสงค์อย่างที่เรารู้กันไปนะครับ
ราชประสงค์แน่นอนว่าตั้งแต่บ่ายสามโมงยี่สิบนะครับ
บริเวณสกายวอล์กตอนนี้สกายวอล์กปิดไปแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ

วันนี้เต็มพื้นที่ไปแล้วนะครับแล้วก็มีตอนนี้อีกอย่างหนึ่ง
เราขอบอกว่าเขาประกาศกันไปว่าหกโมง

ถูกต้องครับเจ้าที่ตำรวจได้ประกาศไว้
ขนาดนี้หกโมงสิบแปดนาทีแล้วนะครับแน่นอนว่า
ผู้ชุมนุมนะครับก็ลงมาชุมนุมกันบริเวณแยกราชประสงค์
มีการปิดการจราจรบริเวณดังกล่าวแล้ว
เบื้องต้นเนี่ยตำรวจได้แจ้งปิดการจราจร
นะฮะแล้วก็ การเคลื่อนไหวหลายๆคนที่ตอนนี้คนกำลังตับจับตามอง ครับ

นายกรัฐมนตรีเนี่ยเข้าทำเนียบตามปกติเลยนะครับ

เข้าเยี่ยมคารวะในโอกาสที่ได้เดินทางมาเยี่ยมประเทศไทยเนี่ย

โดยนายกวันนี้ได้ปฏิบัติภารกิจที่ห้องทำงานบนตึกไทยคู่ฟ้า
โดยไม่ได้เดินทางออกไปที่ใดเลย
คืออยู่ในแต่ในธรรมเนียบเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้เรียกใครเข้าพบเลย
วันนี้หลายคนก็ไปโฟกัสจนกระทั่งเวลาสิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาที
นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชาเนี่ย
ก็เดินทางออกจากธรรมเนียบรัฐบาลเพื่อเดินทางกลับบ้านนะฮะ
แล้วก็แน่นอนก็ยังใช้รถประจำตำแหน่งคันเดิม
ครับก็คือไอ้เบ้นกันกระสุนอะ อ่าถูกต้อง

โดยในกระบวนก็ยังมีรถคุ้มกันเป็นปกติ
แสดงว่าวันนี้นายกกลับมาทำงานที่ธรรมเนียบตามปกติทุกอย่าง

จะมีการแบบว่านายกอาจจะต้องไปใช้ที่กระทรวงกราโหม

ไม่ใช่นะฮะนายกกลับมาใช้ธรรมเนียบรัฐบาล

แน่นอนเดี๋ยวเราจะต้องรีบนะฮะ
ระหว่างนี้ทั้งหมดเราจะถ่ายทอดบรรยากาศสด
จากสี่แยกราชประสงค์ไปพร้อมกับรายการของเราเลย
ช่วงหน้าเรื่องแปลกทั่วไทย

คุณเคี้ยวอะไรอะ ขนม เหรอ โอ้โห คุณจริงๆนะ

เพราะตอนที่เราทำข่าวใส่ไข่ใหม่ตอนนั้นน่ะ

มีเยอะแยะมากมายเลยอะ ก็เพราะว่า

เดี๋ยวมันไม่ซึม บีบตั้งขนาดนี้ เพราะว่าของมันดี เออของก็ดีพี่โถนี่บีบนิดเดียวเองนะออก
พี่ชุ่มชื้นครับผม นี่ เขา แค่นิดเดียวเองเนี่ยแล้วดูดิเนี่ย โอ้โหใช้ดีพี่ นิดนึงอะทาทาคอพี่มดนิดนึง ไม่ได้มันมันไว้ทาตัวเธอเดี๋ยว เฮ้ย
ไม่ได้ ไม่ทาตัวเด้อ ทาได้ เออทาตัวได้เออสบาย คุณอยากกินตอนนี้เขาเขา
เราต้องอ่านไง เวลากินมา อะไรกัน

เต่านะ กระดองเต่าที่เหมือนพระใช่ไหม
เต่าหายากกระดองมีลายสุดแปลกคล้ายกับรูปสมเด็จวัดระฆัง
ครับผม อะน้ำเลยต้องตัดสิ
เออกล้องบางทีนะพอพูดปุ๊บมันก็ต้องเพลเลย
มันต้องรู้ใจกันบ้างเพราะเราทำงานกันมาตั้งแต่สมัยไม่มีโฆษณา
จนมีโฆษณาเต็ม มันก็ ยังจะต้องเปิดได้ โ ห
เป็นสไตล์ของน้ำ ครับผม โอเค
ผู้สื่อข่าวรายงานนะว่ามีคนเจอเต่าขนาดใหญ่ตัวหนึ่ง
น้ำหนักเนี่ยเกือบสามกิโลกรัมนะฮะเขาถูกเลี้ยงอยู่ในบ่อสี่เหลี่ยม
อิดเนี่ยกั้นเป็นคอกชั่วคราวปิดทับด้วยแผงไม้ไผ่นะฮะ
อยู่ภายในวัดโขลงสุวรรณคีรีจังหวัดราชบุรีนะฮะ
ซึ่งเต่าตัวนี้นี่มีรูปร่างแปลกประหลาดอย่างหนึ่งนะฮะ
เขาบอกว่าบริเวณหลังของเต่าหรือว่ากระดองเนี่ย
จะมีลักษณะคล้ายกับรูปสมเด็จพระพระวัดระคังนะฮะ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

โห ปล่อยท่านทุดงอย่างเงี้ย ครับผม เออเหมือนจริงๆอะ อืม เนี่ยนะฮะ
แล้วถ้าดูมุมกว้างเมื่อกี้เนี้ยมันเหมือนแบบสี่องค์เรียงกันเลยอะ
สวยงามนะ นะฮะ
พ่อผมว่าพ่อคุณพระดำต้องมี

ปู่แม่ต้องมี ฉันเอาไปขายตอนเด็กๆของปู่ไง ขายไงเธอ สมัยเด็ก เอาไปขายที่ไหนอะ พูดเหมือนวีรกรรมน่ายกย่อง พูดเหมือนเป็นคนดี ๆจริง
ของมันเต็มบ้านเลยไปขายอะไรอย่างเงี้ย เออ พูดเหมือนมีเยอะ นะขายแล้วมดได้ตังค์มา

ผมว่าคนขนไปแล้วล่ะตอนนี้คือต่อให้มีก็
ไม่เหลือไม่เหลือเต็มบ้าน บ้าไม่เหลืออะไรแล้ว
ขนาดไอ้ไข่ยังไปให้เขาเลย นี่ยังพูดแล้วยังโกรธไม่หายเลย เออ
อยู่ดีก็ขึ้นในไข่

ไม่ได้เอามาอะไร ไอ้ไข่ไม้อะไม้ไม้ตะเคียนอะ เอามาดิพร้อมพี่หนุ่ม อ่าฮะ
คุณเอามาองค์แรกอะคุณก็ให้โจ๊กไป อืม

แต่นั่นนั้นโชคดีนะได้มีแค่สิบกว่าองค์นะได้มาอีก
รุ่นเดิมเหรอพี่หนุ่ม โอ้โชคดีมากเลยอะ รุ่น เดิม เออ รุ่น เดิม เท่ากับอยู่กับฉันสอง
ที่มดห้อยอยู่ตอนนี้องค์ที่ให้โจ๊กไปนะเป็นไม้ตะเคียน องค์เนี้ยต้นมะม่วง อ่าฮะ จริงเหรอ ไม้ตะเคียนเสาหลักเมืองไง ไม้กิ่งมะม่วง แกะแกะเลย ไม่มีดิ ครับผม แล้วทุกวันนี้ไม่มีแล้วด้วยนะ ให้หมด

ใจได้ให้น้องให้อะไรเข้าใจได้แต่ผัวนี่ต้องหยุด ไม่มีผัว ให้ผู้ชายต้อง
ครบเก้าปีหนุ่มแต่งหญิงอะ ทำไมอะมดทำไมอะจริงๆ หนุ่มมันดัดจริตขึ้น
เยอะแบบจริตแบบว่าความจริตจะก้านแบบว่าบางทีผู้ชายมันยิงกัน
ไม่ผมอยากรู้ผมผิดตรงไหนผมบอกอุ้ยผมตกใจ ไปย้อนดูเทป
แรกทุกวันนี้โอ้โหเสื้อผ้ายังออกมาจากรันเวย์คุณ
เมื่อก่อนนางซื้อเสื้อผ้าซื้อเมื่อไหร่ล่ะ เมื่อก่อนโอ้โหทุกวันนี้อะไรออกปุ๊บนางซื้อทุกอย่าง ดูความพัฒนา
ก็ดูว่าพัฒนาความเป็นเก้งกวางละมั่งมังผามันดูได้ว่า

แบบว่าไปตัดสูตรให้มะพร้าวตัดถามฉันนี่

ลาคอสเมื่อก่อนเธอชอบไปใส่ลาคอส

ตอนอ้วนชอบคือไม่ได้ซื้อเขาให้
เออหนุ่มไม่ซื้อจนทุกวันนี้ดูสิ
มีลูกมีเมียจนลูกเข้าโรงเรียนปหนึ่งยัง

เกรดอะไรฮะ น่าจะอนุบาลสอง
อนุบาลสอง พ่อแฟชั่นไปไกลแล้ว อนุบาลสอง นางดื้อนะ

เข้าคอร์สไหมลูกแกก็ถามเข้าคอร์สอะไร

อืม ยูอยากไปเรียนครูจุ๋มไหมลูก ทำไมคะ บางทีอย่างยูก็ต้องไปเจอครูจุ๋มบ้างนะ ทำไมอะก็ยูดื้อๆต้องให้ครูจุ๋มเนี่ยเขาได้สอนไง ดีไหม อืม เห็นไหมเห็นไหมดื้อๆเนี่ยเอาไหม ไม่ ฮะ ไม่ ทำไมอะ ไนางโตแล้ว ม่เอานะ กลัวครูจุ๋ม กลัวครูจุ๋ม นางกลัวครูจุ๋มเหรอ
กลัว อะไรนะ ใจร้ายยังไงอะ เอ้ยมันถึงไม่อยากเรียนกับครูจุ๋ม หืม ไม่อย่างอย่างยูเนี่ยต้องให้ครูจุ๋มเขาปราบหน่อยไหม แต่ก็ยูซ่ามากไม่ใช่เหรอ ป้าใจร้าย ใจร้าย ไม่ ไม่มีแต่หมาซ่า พอยูไม่ซ่า บอกหมาซ่า
คือมันก็คือเขาก็โยนไปให้คนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
นิสัยเป็นเหมือนมดดำอะ กินก็กินเหมือนมดดำ อ่า
นี่เรื่องจริงเนื้อสัตว์ข้าวแป้งไม่กินจะกินแต่ขนมปัง
เหมือนกันเลย แล้วก็มีเรื่องอะไรเนี่ยนะ ที่ผิดนะ เหมือน
ไม่รับไว้เองโยนให้คนอื่น ออก ออกตัวให้คนอื่นก่อน นี่เหมือนกันเลย เอา อ้าว เลยนี่หว่า หนุ่ม
เหรอ นี่คือนิสัยเหมือนว่ะเป๊ะเลย จริง เหมือนกันไปถามเนี่ย
บอกมายูไม่ดื้อไม่ไม่ได้ดื้อหมามันดื้อ พอมาพอไปเป็นมดดำนะ อ๋อ
เวลาไปทำอ๋อกัญชัยเขาบอกมาอย่างนี้ อ๋อเหมือนตรงนี้ ออกตัว
ก่อน ฉลาดนะนางฉลาด ทำไมแว้งกัดกูล่ะ ฉันจะอ่านเรื่องเห็ดมือผีโผล่
ซึ่งไอ้เห็ดเนี่ยมันกลิ่นคล้ายศพ เข้าใจไหม มันโผล่กันที่ไหน
อยากรู้ไหม กลางที่ท่องเที่ยว อยากรู้อืม อยากรู้ครับอุ้ยนั่นไงเ ห็นไหมล่ะ
เหมือน กระดูกนะ เออมันก็แปลกว่าไปโผล่ตรงหลังจากที่แบบว่า เออเฮ้ย
ขุดพบวัตถุโบราณเนี่ยแหละ หนุ่มกำลังเล่าอยู่มีมารยาทด้วย หรือหอย
นะฮะ คือเอางี้ผู้สื่อข่าวได้รู้ปุ๊บก็ได้เดินทางไปตรวจสอบสถานที่ท่องเที่ยว
เชิงธรรมชาติชื่อแจ่มฟิชชิ่งพาร์ค ครับผม แจ่มพิชชิ่งพิชชิ่งพาร์ค

ห้วยตลาดนะครับจังหวัดบ้าน

รูปร่างคล้ายนิ้วมือคนตาย

มันจะคล้ายศพมนุษย์เนี่ยแหละนะแล้วก็งอกออกมาตามซอกต้นไม้สูงเนี่ย
ความสูงของเห็ดประมาณสักสิบถึงยี่สิบเซนติเมตรพบเนี่ยห้าดอก
ชาวบ้านตลาดควายที่ทราบข่าวก็ต่างออกมาดูพร้อมจับทูบเทียนนะฮะ
แน่นอนทูบต้องมาเทียนต้องมาขอโชคขอลาบกันเป็นจำนวนมาก
ก็เลยไปถามชาวบ้านในหมู่บ้านเปิดเผยว่าเห็ดดังกล่าวเนี่ย
เป็นการชูมือออกมาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เอาขันห้าขันแปดมาทำพิธี
เนื่องจากบริเวณตรงเนี้ยเคยมี คนขุดได้สิ่งของเครื่องใช้โบราณโบราณ นะ
มากันมากแล้ว ในขณะที่เจ้าของนะฮะแจ่มฟิชชิงพาร์คเนี่ย
กล่าวว่าหลังจากพบเหตุประหลาดเนี่ยดังกล่าวก็ได้ไปแจ้ง นี่นี่นี่
นี่นี่เห็นไหมล่ะ หนุ่มหนุ่มหนุ่มหนุ่มหนุ่ม อ๋อ เฮ้คุณหนุ่มมือยาย
ผมเห็นมือเข้าเฟรมมาผมตกใจไง โอ้โหนี่ไม่เห็นลอยฟ้ามาเลย หนุ่มดัดจริต
จริตนั่งกดโทรศัพท์แล้วโผล่มาร้อง มือยายเขาไล่ลำอยู่
แล้วคุณเห็นมือยายมันตกใจ มันคนละสีกันพี่หนุ่ม มันคนละสีนี่
มันเป็นอย่างนี้เว้ย นี่มันสีขาว เออเมื่อกี้ถ้าไม่บอกนี่
ผมคิดว่าหยุดภาพปุ๊บคิดว่ามันเป็นเห็ดนั้นน่ะ
มันเป็นบางวันบางวันตรงนี้ก็จะเงียบไปเลย
บางวันก็จะมีแต่เสียงตลอดเวลา ถ้านางไม่วันนี้นางไม่ได้นอน

ลองถ้านางนอนมาแบบว่านอนแล้วเพิ่งมาปลุกก่อนนางเข้ารายการ
ไม่ใช่เราหันไปนะเอาช่วยกูสิช่วยกูสิช่วยกู
ไม่สนแม่ง แต่ถ้าวันที่แบบว่าขับรถเองคึก

วันคุณดูบางวันสินั่ง อะนม เออ
ถึงไหนแล้วไม่

กลุ่มงานวิจัยเขาบอกว่าไม่ใช่เห็นมือผีแต่เป็นเห็นมือขาว

ใช่ เขาก็บอกว่าเป็นเห็ดมือผีเนี่ยแหละถ้าสมมติชาวบ้านเขาก็บอกนะส่วนตัวเชื่อว่าไม่ใช่สิ่งเลวร้าย
ได้ศึกษากันไปในตัวด้วย โอ้เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยเกิดมาเนี่ยเพิ่งเห็ดอันนี้
นะฮะแปลกมากเลย นะครับผมมาที่เรื่องราวของงูยักษ์ฮะ เอาไปกันต่อฮะ
โหงูไซส์ยักษ์เลย โผล่ว่ายน้ำหน้าบ้านครับนะฮะ ที่ไหน
กลายเป็นเรื่องที่ทำเอาชาวเน็ตถึงกับฮือฮาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เมื่อ เฟซบุ๊กสหายโพดำครับได้โพสต์ภาพงูขนาดใหญ่ฮะ
ไซส์เบิ้มขนาดนี้คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับกำลังว่ายน้ำอยู่หน้าบ้านหลังหนึ่งฮะ
โดยระบุแคปชั่นว่าเล่นน้ำอย่างเพิดเพลินเลยนะ
ว่ายนิ่งมากกำลังเลื้อยผ่านหน้าบ้านใครบ้างล่ะเนี่ย
น้ำท่วมที่ไหนระวังกันด้วยนะคะนะครับตัวไม่ธรรมดานะพี่หนุ่ม
โอ้โหใช่ไหมคะนี่ใหญ่มากนะครับ
หลังจากที่โพสต์เนี่ยนะเป็นงูจงอางครับ
นะครับ นะฮะเขาบอกว่าเจ้างูตัวนี้เป็นงูจงอางที่มีขนาดใหญ่มาก เออลองลองลองลองลองลองออกเออ
ที่จะเกิดอันตรายถึงชีวิตได้ น้ำท่วมครับพี่ ตอนนี้น้ำท่วมใช่ไหม
งูตัวใหญ่ นี่อยู่ที่ไหนนะจังหวัดอะไรนะ ไม่ไม่บอกจังหวัดมาครับ นะฮะ
ตายแล้วมันหนีน้ำไง หนีน้ำ หาปลากินเนี่ย สวยเนอะ สวยอะไร
ฉกเอาเลยมดดำชอบ ไม่แล้วชอบแล้วพรุ่งนี้แบบกองสลากออกไว้ยังคะ
วันพระด้วยพรุ่งนี้ ใช่ค่ะสิบหกออกแล้ว อ๋อพรุ่งนี้ เหรอ พรุ่งนี้ออกแล้วเหรอ
วันพระ วันพระ วันพระต้องระวังเลขเบิ้ล ยังไงดีอะ งูนี่ไงงู อืม
บอกเลยโดนโดนแม่คุณแม่ ดีนะ ที่ หัว

หนูเตรียมตัวว่าเอ๊ะจะถึงตาหนูตอนไหน นางคึก
มาแล้วเรื่องนี้ ลองนอนสิลองนอนมาสิ

ฉันเคยพูดคนเดียวมาเกินสี่สิบห้านาทีแล้วบอกไงรู้ป่ะตอนจบ
ฟื้นขึ้นมาบางทีมาฟื้นตอนตีสาม

จัดรายการอ้าวก็เหมือนพูดใจทำยังไงล่ะ

ช่วงหน้าอิงอิงเอาจริงแล้วนะ อ่าฮะ

เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ ดาว ดาว เต้นในเน็ต ที่ผ่านมา ไม่เอา จริงใช่ไหม

ยังคงโดนจับตามองไม่เลิกสำหรับน้องอิงอิง

แม้ตอนนี้เรื่องราวจะซาไปแล้วคุณ

แต่หลายคนก็ให้ความสนใจเพราะว่านางแบบว่า
เหมือนสติดีมีความอดทนดีตอนที่นางทัวร์ลงอะ

นางเต้นติ๊กต๊อกคนก็ชอบนาง

คนเข้าไปก่อกวนนางนางก็ชิวกลับมาอืม
ล่าสุดเนี่ยนะครับอิงอิงเนี่ย

ปากไม่ดีเตรียมตังค์รอได้เลย

คือนางบอกกูฟ้องแล้วฟ้องแล้วนะฮะ

รู้เท่าไม่ถึงการกันแบบรัวเลยตัวนี้เนี่ยเนี่ยครับโอ้

ใช่ก็ไปดูคอมเมนต์ที่แบบว่าว่า

แต่ผู้ชายชอบนางเยอะมากทำไมวะ

ถูกต้องแล้วตอนมีปัญหาตอนนั้นก็แฟนคลับก็ให้กำลังใจเยอะ
มากนะครับก็ผ่านตรงนั้นมาได้นะฮะด้วยแฟนคลับนั่นเอง
นะครับอะมาที่เรื่องราวของน้องขวัญอุสามณีดีกว่า
มุ่งเรียนตำรวจครับเดินตามรอยพ่อยันทำทุกอย่างตาม
ขั้นตอนไม่ได้ใช้เส้นแต่อย่างใดนะฮะโลดแล่นอยู่ใน
วงการบันเทิงมาตั้งแต่เด็กครับน้องขวัญอุสามณี
จนปัจจุบันเนี่ยขึ้นแท่นเป็นซูเปอร์สตาร์นะครับนอกจากทำงานใน
วงการบันเทิงแล้วเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยยังแบ่งเวลานะครับ
ไปทำตามความฝันก็คือการเป็นตำรวจครับตามรอยของ
คุณพ่ออีกด้วยล่าสุดครับขวัญเปิดเผย
ว่าตอนนี้เนี่ยกำลังเรียนหลักสูตรนะครับการ
บริหารงานตำรวจในยุคดิจิทัลนะครับผมแล้วก็ปริมาณประมาณ
นะครับเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ยจะไปโรงเรียนนะครับผมนะครับ
ปปสที่ตัดสินใจเรียนเนี่ยเพราะอยากเป็นตำรวจอยากเดินตามรอยพ่อ
แต่ก่อนที่จะเข้าไปเป็นตำรวจเนี่ยต้องเรียนรู้ตามขั้นตอนของมันนะครับ
ไม่ใช่ว่าฉันเป็นลูกตำรวจอยากเป็นตำรวจก็เข้าไปเป็นได้เลย
ซึ่งปปสเนี่ยนะครับผมเป็นอีกหนึ่งหลักสูตรนะครับที่
จะทำให้ได้รู้ตั้งแต่พื้นฐานเลยเลย
ไม่ได้เข้าโรงเรียนในร้อยแต่ช่วงกลางของชีวิตแบบนี้เนี่ย
ก็สามารถเรียนรู้ของงานของตำรวจได้
โดยมีการทั้งสอบทั้งทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัติ
ถ้าวันหนึ่งเนี่ยสามารถทำอะไรให้กับตำรวจส่วนใดส่วนหนึ่งได้
เราค่อยก้าวไปทำนั่นเองฮะ
น้องขวัญก็ คุณพ่อเป็นตำรวจด้วย นะ นะครับครับผม ไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ในมือถืออะไรอะ ในมือถืออะไร คุณอะไร ขนม โหสารให้ความหวาน
ผมยังไม่ผมยังไม่ได้กินอะ ไม่ไม่มีมารยาทไงมดอย่างงี้
จองไว้ก่อนโอ้โหมดดำเมื่อกี้ยังกินอยู่
เวียเบลล่าหวานอีกแล้วนะฮะควงคู่ลงเรียนดำน้ำคู่กัน
อ่าเดี๋ยวไปดูภาพนี้หน่อย เนี่ยนะครับทางเวียเองก็ลงภาพคู่แฟนสาวนะครับ
พร้อมกับระบุนะฮะบอกว่ากลุ่มนักเรียนที่เก่งกาจที่สุดในโลก
เก่งเฉพาะบนน้ำนะใต้น้ำนี่กรี๊ดอย่างเดียว
หยอกเก่งจริงครับแถมโชคดีที่สุดด้วย
ขอบคุณพี่โอ๊ตแล้วก็ทีมพี่ๆทุกท่านที่ดูแลพวกเราอย่างดี
กินแรงตอนสุอุรากว่าที่เคยฮือ
ทำไมโชคดีขนาดนี้นี่คือครั้งแรกแล้วก็วันแรกที่มาเรียนดำน้ำที่ทะเล

บอกดำน้ำวันแรกเจอเจ้าบ้านมาต้อนรับเลย ครับ
เนี่ย สุดจริง
ดูดูดูมีสถานการณ์ดูตอนนี้ไง
ปิดไปแล้วเซ็นทรัลทั้งหมดปิดห้างไปแล้วตั้งแต่หกโมงเย็น
เปิดเผยว่ามีผู้เข้าชมคอนเสิร์ตแบบออนไลน์ของวง บี ที เอส เนี่ย
จำนวนทั้งสิ้นอยู่ เก้าแสนเก้าหมื่นสามพัน คนนะฮะในระยะเวลาสอง
วันที่จัดคอนเสิร์ตซึ่งเมื่อพิจารณาจากค่าบัตรราคาที่ถูกที่สุด
เนี่ยอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย วอน หรือประมาณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบแปด บาท
นะครับต่อคนนะฮะคาดว่าบริษัทเนี่ยได้กำไรนะฮะ
รายได้เนี่ยไปมากกว่า ห้าสิบพันล้านวอน หรือประมาณ หนึ่งจุดสามสี่ พัน
ล้านบาทนะฮะ ถูกต้องครับผมพันกว่าล้านจัดคอนเสิร์ตทีนึง
จะจัดคอนเสิร์ตทีนึงก็ได้อย่างนี้บ้างวะ นะฮะล่อไปพันกว่าล้าน
โดยราคาบัตรนะครับผมที่สามารถรับชมได้หลายหน้าจออยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน
ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบหก บาท นอกจากนี้ยังมีตั๋วเลือกอีกนะครับ
ซึ่งมีแค่แฟนคลับที่เป็นสมาชิกเท่านั้นที่จะสามารถรับชมได้
โดยบัตรหมดนี้เนี่ยอยู่ในราคาที่ ห้าหมื่นเก้าพันห้าพัน วอนหรือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบหก บาท
แล้วก็ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน วอนหรือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ บาทนั่นเอง
วันซัดไปนะครับผมตรงนี้นะฮะพันกว่าล้านครับ

ไม่ได้จัดบนเวทีด้วยนะจัดออนไลน์ด้วยนะ

อืมอืมนะครับอ้าวโอเคนะวันนี้เวลาหมดแล้วเนาะ
ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกับไทยรัฐนิวโชว์นะฮะ
คงจะมีการรายงานสดเข้ามาจากที่สี่แยกราชประสงค์ติดตามกันอย่าง
ใกล้ชิดกับข่าวทุกช่วงของไทยรัฐทีวี ไปกันก่อนครับสวัสดี ครับ